คุณผู้ชมครับเรื่องการชุมนุมนะครับของกลุ่มราศดร
วันนี้แกนนำกลุ่มรัศดรเนี่ยแถลงข่าวนัดชุมนุมใหญ่
อาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ นี่นะฮะ ค่ะ
บอกว่านี่คือแกนนำกลุ่มราศดรประสงค์ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
นะฮะก็มีแกนนำคนต่างวันนี้แถลงข่าวนะครับ
บอกว่า สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้วันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง สามทุ่ม
จะนัดชุมนุมใหญ่นะครับ เพื่อแสดงจุดยืนและเรียกร้องให้ยกเลิก
กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับจะจัดเวทีปราศัยใหญ่นะ
มีแกนนำมาปราศัยนะครับมีผู้ชุมนุมมาร่วมกันเรียกร้อง
ประชาธิปไตยตั้งโต๊ะล่ารายชื่อประชาชนให้ยกเลิก
กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการหมิน
สถาบันทุกฉบับนะครับโดยรุ้งปนัสยาเนี่ย
หนึ่งในแกนนำกลุ่มรัศดรนะครับบอกว่าแม้ว่าตัวเธอกับแกนนำอีกหลายคน
จะมีหมายสารแล้วก็มีเงื่อนไขห้ามเคลื่อนไหวทางการเมือง
แต่ยืนยันว่าการชุมนุมสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้จะไม่ยกเลิกอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องความปลอดภัยในการชุมนุมเดี๋ยวจะมีทางฝั่งของกลุ่มทะลุฟ้า
กับกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยจะมาเป็นฝ่ายคอยดูแลเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็เจรจากับเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะ ขณะเดียวกันนายสมยศพฤกษาเกษมศุขนะครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มรัศดรด้วยนะครับบอกว่าสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
จะเป็นวันเริ่มต้นของการกลับมาชุมนุมของกลุ่มราศดรและแนวร่วมอีกครั้งนะฮะ
แล้วจากนี้ไปจะมีความเข้มข้นมากขึ้นในการชุมนุม ซึ่งเลือกชุมนุม สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ก็คือต้องการให้เป็นการต้อนรับการเปิดประเทศของรัฐบาลวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
อันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ มายพัสราวลีนะครับ
นี่เป็นหนึ่งในแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมเช่นกันนะครับบอกว่า
วันนี้เนี่ยมาถึงจุดอิ่มตัวของกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองแล้วทุกคนต้องสามารถพูด
และแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ได้อย่างเปิดกว้างและเป็นธรรมไม่ใช่ถูกริดรอนและต้องถูกดำเนินคดี
โดยมายเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาได้เห็นแล้วว่าประชาชนที่เห็นต่างจากรัฐบาลถูกผลักให้เป็นคนอีกกลุ่มถูกแบ่งแยก
เพียงเพราะมีความเห็นที่แตกต่างซึ่งขอย้ำว่าคนที่เป็นเจ้าของประเทศคือประชาชน
เมื่อกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อยู่ในหมวดความมั่นคงแห่งรัฐ กลับกลายเป็นว่าไม่ว่าใครค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้กฎหมายตัวนี้ แจ้งความเอาผิดใครก็ได้
ถ้าเราสามารถทำสิ่งนี้สำเร็จได้ การเข้าชื่อครั้งนี้สำเร็จ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ มาตราหนึ่งหนึ่งสองจะถูกยกเลิก
กฎหมายหมินทั้งระบบจะถูกปรับจากที่มีโทษจำคุก
และมีโทษปรับจะเหลือแค่โทษปรับเพียงอย่างเดียว อ่า
ส่วนการชุมนุมเนี่ยจะใช้สถานที่ชุมนุมคือแยกราชประสงค์นะฮะ
ค่ะ สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับ ค่ะ